ค่ะคุณผู้ชมงานนี้เจ้าตัวก็เลยถือโอกาส
จัดงานแฟนมิติ้งกันเลยละกันนะคะ
เพราะว่าคิดถึงแฟนที่เมืองไทยด้วยเหมือนกัน

ไม่น่าจะเกินช่วงปีหน้าอย่างแน่นอน
แถมยังมีอีกหนึ่งข่าวดีให้เหล่าแฟนคลับ

เกี่ยวกับผลงานอัลบั้มเดี่ยวแบบเต็มตัวของเขาด้วยนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องที่สาวรอลุ้นกันสุด
ไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าว่าโสดจีบได้ไหมคะ
โสดมาก็สักพักหนึ่งแล้วครับ

ช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยออกจากบ้านนะฮะอยู่บ้าน
ก็แบบอ่านบทอ่านอะไรเต็มตัวไป
ก็อยู่คนเดียวก็ตอนนี้สงบดีครับ

ว่าก็หาเลิกอยู่

แต่ก็จัดที่ญี่ปุ่นสองที่นะฮะ

แล้วก็มีงานเรียกร้องอยู่หลายประเทศมาก
ก็ การจะกลับมาอยู่ไทยเลยเนี่ย

เพราะว่าผมต้องบินไปบินมาบ่อยครับ

นี่ไงเขายืนยันว่าบ้านเขาคือเมืองไทย
ยังไงก็ต้องกลับมาเจอแฟนที่เมืองไทยอย่างแน่นอน
น่าจะเป็นปีหน้าเดี๋ยวรอดูเลิกก่อน
แต่ที่ที่ฉันเนี่ยแอบกรี๊ดอยู่เมื่อสักครู่นี้
ก็คือเขาบอกว่าโสดแล้วนะคะคุณผู้ชม
จีบได้แต่จะเข้าถึงตัวได้เนี่ยหรือเปล่า

คือเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกเหมือนดิฉัน
อยากจีบ แต่จะทำยังไงดีล่ะ

ลองมีแฟนเป็นคนไทยดูสิคะนิชโคน
นี่เดี๋ยวสาวเนี่ยตามหาทะเบียนบ้านเลยนะ
ไปยืนรอหน้าบ้านรอจีบ

มีซันนี่มียายาที่สำคัญนิชคุณนะ

บอกว่าเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของยายาด้วยนะ